พอมีตลาดรอบพิเศษก็ซื้อกันเลยนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยเมืองทองยื่น ห้าสิบห้า ล้านในการซื้อเอกนิษฐ์ปัญญาแต่สุดท้ายนะครับข่าวนี้
จบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าเชียงรายปฏิเสธครับ
โดยเรื่องนี้ครับต้องไล่ที่มาที่ไปก่อนนะครับ
คือเมืองทองเนี่ยออกมาให้ข่าว
คุณรณฤทธซื้อวาจาผู้ในการสโมสร
สโมสรพร้อมจะทุ่มงบ ห้าสิบห้า ล้านบาท
เพื่อดึงเอกณิตปัญญากองกลางทีมชาติไทย

ซึ่งเป็นแชมป์ระดูการที่แล้วมาร่วมทีมให้ได้
ก็มีการบอกว่าเงื่อนไขต่างนะครับ
ก็ส่งไปให้กับประธานสโมสรอย่างคุณฮั่น
มิติติยภัยรัฐพิจารณาเรียบร้อย
หลังจากที่ทั้งสองทีมนั้นเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันมา
โดยตลอดในการซื้อขายนักเตะตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา

ที่มีค่าตัวแพงที่สุดในไทยลีกนะครับ

ที่ย้ายไปร่วมทีมเชียงรายยูนิเต็ดในปี สองพัน
ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านกับอีก ห้าสิบจุดแปดสอง ล้านบาทนะครับ
ก็คือห้าสิบล้านเกือบเกือบห้าสิบเอ็ดล้านนะครับ

ตอนนี้เนี่ยล่าสุดเพิ่งจะต่อสัญญากับเชียงรายไป

คุณฮั่นมิติติยภัยรัฐก็ออกปฏิเสธแล้วครับว่าไม่ขายแล้วก็
ถ้าปล่อยเอกณิตต้องปล่อยไปเล่นในต่างประเทศเท่านั้นครับ